ไปดูที่ชัยภูมิหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะตำรวจพบศพหญิงปริศนานะคะ
อายุประมาณสามสิบห้าปีเสียชีวิตที่ป่าริมถนนนะคะ
ซึ่งที่ลำคอเนี่ยมีร่องรอยคล้ายกับถูกบีบคอค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองค่ะทั้งตำรวจทั้งพิสูจน์หลักฐานนะคะ
ก็ไปในที่เกิดเหตุซึ่งพบผู้เสียชีวิตนะคะ
เป็นผู้หญิงอายุประมาณสามสิบห้าปีมีรอยสักที่ขา
เสื้อยืดสีชมพูลายเป็ดสีเหลืองด้านใน
แล้วสวมทับด้วยเสื้อกันหนาวสีดำแล้วก็กางเกงยีนนะคะ
นอกนั้นก็ไม่เจอหลักฐานอะไรในตัว
ชนสูตรเบื้องต้นนะคะที่ลำคอเนี่ยเหมือนมีรอยเล็บจิกลงไป
ลักษณะคล้ายกับถูกบีบคอซึ่งเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าหกชั่วโมงนะคะ
ก็ส่งศพไปตรวจพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลชัยภูมิค่ะ
ถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยนะคะ
คาดว่าน่าจะถูกฆ่าจากที่อื่นแล้วเอาศพมาทิ้งตรงนี้นะคะ
จุดนี้เนี่ยเลยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้งประมาณเก้าร้อยเมตร
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตามหาญาติผู้ตาย
หรือว่าถ้าใครคุ้นเคยนะคะกับลักษณะเสื้อผ้าหรือญาติของใครหายตัวออกจากบ้านไป
ก็สามารถติดต่อได้ที่สพแก้งเคราะห์นะคะ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่มีข้อมูลของผู้เสียชีวิตค่ะ
แล้วก็จะสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ